มีเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ทะเลาะกับแฟนคือ
บกันมานานเรื่องของการทะเลาะกันมันก็เป็นธรรมดาของคู่ชีวิตอะเนอะ
ทะเลาะกันไปสักพักหนึ่งพี่ชายของฝ่ายผู้หญิงก็ไปช่วยห้ามปราม
ช่วยห้ามปรามเสร็จ กลายเป็นว่าพี่ชายไปทะเลาะกับฝ่ายแฟนแทน
หนักขึ้นหนักขึ้นถึงขั้นกับสุดท้ายแฟนเนี่ยเอามีดแทงพี่ชายจนตาย
เสียใจเหลือเกินพี่ชายก็ตายส่วนแฟนก็ต้องมาติดคุก

ภาพจากกล้องวงจรปิดในหอพักของนายสหพลสืบม่วงไทย

บันทึกภาพเหตุการณ์ตอนสองทุ่มสี่สิบห้านาที
ขณะที่นายสหพลผู้ก่อเหตุ

ก่อนจะวิ่งออกไปแทงนายนารินทรแดงจีนอายุ สามสิบสี่ ปีจนเสียชีวิต

ก่อนที่ตำรวจจะเข้ามาเกลี้ยกล่อม
ให้มอบตัวนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
จนเวลาสี่ทุ่มสิบแปดนาทีผู้ต้องหายอมมอบตัว
และถูกคุมตัวขึ้นรถไปสอบปากคำที่โรงพักทันที
ส่วนร่างของนายนารินทรที่นอนจมกองเลือด

สภาพศพมีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ชายโครงด้านขวา
ทะลุอวัยวะภายในหนึ่งแผล
และใกล้กันพบมีดทำครัวยาวสามสิบเซนติเมตรหนึ่งเล่ม
มีคราบเลือดเปื้อนอยู่ถูกทิ้งไว้ใต้กรงนก
ตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบปากคำเบื้องต้นนายสหพลสารภาพว่า
ที่ก่อเหตุลงไปเนื่องจากทะเลาะกับแฟนสาว
ซึ่งเป็นน้องสาวของนายนารินทร์
ก่อนที่ตัวของนายนารินทรจะเข้าไปห้ามปราม
แต่กลับมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงขึ้น
ทำให้นายสหพลเข้าไปหยิบมีดที่หอพักแล้วมาก่อเหตุ

ประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ
โดยผู้ต้องหายังพูดทั้งน้ำตาด้วยว่า
อยากกลับขอโทษพ่อแม่ของผู้ตาย
และที่สำคัญที่สุดอยากขอโทษแฟนสาว
ที่ทำให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ขอโทษกับครอบครัวผู้สูญเสียครับ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับผมแค่ป้องกันตัวของผม
ผมขอโทษพ่อขอโทษแม่

แล้วก็ขอโทษแฟนของผมด้วยครับ
ที่ผมไม่ดีครับ
คือคือณวันนั้นคือมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของเราด้วยถูกไหม

ใช่ครับ คือเราก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะ

ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดบางยาง
โดยนางสาวสุดารัฐแดงจีนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แฟนสาวของผู้ก่อเหตุและน้องสาวของผู้เสียชีวิต
รับว่าคบหากับแฟนนุ่มมานานกว่าสามปี

และพี่ชายกับแฟนนุ่มก็ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน
หลังเกิดเหตุจนถึงตอนนี้ยังทำอะไรไม่ถูก
เพราะคนตายคือพี่ชายและคนก่อเหตุ
ก็เป็นแฟนหนุ่มที่คบกันมานาน
หนูเหนื่อยหนูวันนั้นโรงงานเขาเปิดโรงงานใหม่
ที่หนูบอกว่าหนูปวดขาหนูจะไม่ไปอะไรอย่างนี้
ก็เลยชวนกันทะเลาะอะไรอย่างนี้แบบเรื่องปกติอยู่แล้วพี่
ก็เลยแบบเขาก็หาว่าหนูมีคนอื่นอะไรอย่างนี้
ก็เลยบอกว่าไม่มีแม่ก็เลยบอกว่ามันไม่มีหรอก
อะไรอย่างเงี้เขาก็บอกแม่รู้ได้ยังไงเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ยืนยันว่าไม่มี
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับนายสหผลฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรสาครในวันพรุ่งนี้
กฤษดาวินถ่ายภาพจิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน